เวลาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติ
สมัยเด็กเคยขีดเขียนไหม

แต่เห็นคนอื่นเขียนติดไว้อยู่แล้ว

นี่เลยค่ะเหมือนข่าวนี้ที่กำลังเป็นที่นิยม
กำลังต้องการการยุตินะคะ
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ
เขาก็โพสต์ภาพข้อความนะคะ
เป็นข้อความบอกรักค่ะ
ที่ถูกเขียนขึ้นณบริเวณจุดชมวิวนะคะ

ที่ขึ้นไปขีดเขียนในพื้นที่อุทยานว่าเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติมีความผิดค่ะอย่าทำนะ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เข้าตรวจสอบแล้วก็ทำการ อืม
ลบนะดูสิต้องไปลบนะ
ลบที่เขาขีดเขาเขียนทั้งหมดน่ะนะคะ
หลังที่ว่าพบร่องรอยการกระทำของผู้ที่มาท่องเที่ยวเนี่ย
เขาเอาหินคุณเอาหินเนี่ย

ตรงจุดชมวิวกิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ดนะคะ
สำหรับกรณีดังกล่าวนะคะ
ทางอุทยานก็จะเร่งติดตามตัว

มาว่ากล่าวตักเตือนจะไปตามที่ไหนอะเนอะ

แล้วก็เอามารับโทษตามระเบียบนะคะ

นักท่องเที่ยวทุกท่านให้ปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัดนะคะ
และก็พบว่าใครกระทำผิดต่อทรัพยากรธรรมชาตินะคะ

ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเลยนะคะ

มันเป็นของสวยงามเป็นของที่เป็นธรรมชาตินะคะ
เราอย่าไปขีดไปเขียนเลยเนาะมัน
มันดูแล้วไม่เจริญตานะคะ

จริงเดี๋ยวนี้หรือถ้าอยากบอกก็คือส่งไลน์มาบอกเราได้นะคะ

ไม่ต้องไปเขียนอะไรตรงนั้นเดี๋ยวมัน

เอาหินมาวางต่อต่อต่อต่อกัน

เพราะว่าเที่ยวไปเอาหินมาจากตรงนั้นตรงนี้บางทีเนี่ย

ไม่เป็นที่รักของบัวป่ะ

ขยันด้วยนะเอาหินขูดนะอยู่

เราจะได้อ่านออกสื่อให้คุณผู้ชมได้เลยนะคะ